ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีอดีตทหารพรานถูกยิงเสียชีวิต

เขาถูกยิงเสียชีวิตตอนที่อยู่ที่หน้าบ้าน
คุณแม่บอกกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
ใครก็ไม่รู้เนี่ยฮะบุกมายิงเสียชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านพักอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งนะครับ
บ้านควนใหม่ตำบลโคกชะมายอำเภอเทืองจังหวัดพัทธลุง
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายจีรวัตรสว่างรัฐ
อายุสามสิบห้าปีนะครับทุกผู้ชมครับ
คือบาดแผลเนี่ยมีกระสุนถูกยิงเข้าแผ่นหลังหนึ่งนัด
แต่ว่านัดนี้ทะลุหน้าอกซ้ายเลยนะฮะ
มีเอวขวาหนึ่งนัดต้นขาซ้ายหนึ่งนัดขาขวาอีกหนึ่งนัด

นี่คือผู้ตายครับนายจิรวัตรนะครับอายุสามสิบห้าปี
ส่วนหัวกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เป็นขนาดเก้ามอมอมีอยู่หนึ่งหัว
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนอีกปลอกหนึ่งนะครับ
นี่เป็นหลักฐานนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
ก็คือสักประมาณสิบเก้านาฬิกาตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
วันนี้เราไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้คุยกับพ่อของนายจิรวัตรนะครับ
พ่อนี่อายุหกสิบสองปีแล้วชื่อว่านายชอบ
นี่ฮะลุงชอบก็พาคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียบ
ผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดที่ลูกชายถูกยิงนะครับ
พ่อบอกว่าเมื่อคืนนี้กำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในตัวบ้าน
ส่วนลูกชายเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บันไดหน้าบ้าน
ได้ยินเสียงรถยนต์ขับมาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วเห็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่าง อ้วนทวมผิวคล้ำ
นะอายุน่าจะสักสี่สิบกลางคน พูดกลางนะสำเนียงกลาง
แต่ว่ายังติดสำเนียงใต้ด้วยนะครับ
มาถึงมาถามลูกชายว่าอันนี้บ้านใคร
ลูกชายก็บอกว่าบ้านในชอบก็คือชื่อพ่อ
แล้วก็ถามต่อว่ามาหาใครพูดเสร็จเท่านั้นแหละฮะ
ผู้ชายคนนี้ชักปืนขึ้นมายิงใส่ลูกชายระยะเผาขน
ยิงไปหนึ่งนัด ลูกชายล้มลงแล้วก็จ่อยิงซ้ำอีกสี่นัด
พ่อบอกว่าตอนนั้นรีบวิ่งออกมานะครับ
ก็เห็นคนที่ยิงลูกชายนะ กำลังวิ่งไปขึ้นรถสีขาว
แต่ว่าจำทะเบียนไม่ได้แล้วก็ขับหลบหนีไป
คือพ่อบอกว่าตอนนั้นไม่ได้ตามคนร้ายไป
เพราะเห็นว่ามีปืนแล้วก็เป็นห่วงลูกชายด้วย
รีบมาดูลูกก่อนไปจับดูชีพจรตอนนั้น

ก็รีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับญาติญาตินะฮะ
ก็มาช่วยกันไม่ทันนะครับเสียชีวิตคาที่อยู่
พ่อบอกว่าปกติลูกชายไม่เคยออกไปเที่ยวที่ไหนนะฮะ

กลับมาอยู่บ้านได้ไม่นานก่อนหน้านี้
อยู่บ้านก็ตัดย่าเลี้ยงวัวชนช่วยกรีดยาง
เชื่อว่ามาจากเรื่องปัญหาที่ดินของตัวของในชอบที่เป็นพ่อของผู้ตาย
กับญาติที่เป็นคู่เขยกันมีที่ดินติดกัน
ชอบบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน
ญาติที่เป็นคู่เขยมาที่บ้านแล้วทะเลาะกันเรื่องการแบ่งที่ดิน
แล้วลักษณะคือมันเหมือนกับที่มันล้ำกันนะมันเหลื่อมกัน
ที่ดินแปลงปัญหาของคู่เขยเนี่ยทางฝั่งนู้นเขาปักเสาแบ่งเขต
มันกินพื้นที่มาฝั่งบ้านของพ่ออันนี้พ่อบอกค่ะ
ก็เลยคุยกันแล้วมีปากเสียงกัน
แล้วในอดีตเนี่ยเคยถูกคู่เขยคนนี้ข่มขู่แล้วก็ท้าทายมาแล้ว
ตำรวจกันแล้วไปไอ้บอกว่าแจ้งความเอ้ยคือแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่
เป็นเกลือหยาด ก็สาเหตุมาจากผู้
ทีนี้ก็คือ

นี่กันตลอดกันกู้กันไม่พอใจลูก
ติดมาแต่ตรงนี้ก็รับผิดชอบเราไม่ค่อยเอามารับผิดชอบมั้ง
แล้วพออยู่ข้างหลังนะแต่พอก็อยากลบมา
แม่หนวดนู้นก็ดึงปืนออกมา

คุณแม่ชื่ออำภานะฮะอายุหกสิบนะครับ

นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่หน้าบ้าน
แม่ก็ได้ยินเสียงรถมาจอดที่หน้าบ้านนะครับ
แล้วมีเสียงคนตะโกนถามว่านี่บ้านใคร
เท่านั้นแหละนะสิ้นเสียงเท่านั้นนะครับ
คือตอนนั้นแม่บอกแม่ก็วิ่งออกมาดูอยู่เหมือนกันนะ

ก็มากับพร้อมกับสามีที่นั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องโถง
แต่ตอนนั้นมันมีเสียงปืนแล้วลูกถูกยิงไปแล้ว
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังรีบเดินไปขึ้นรถเก๋งนะ
ซึ่งมีเพื่อนจอดรออยู่ที่รถนะฮะ

แล้วก็พากันขับหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
ได้ยินเสียงคนพูดคุยกันก่อนไหมคะ แต่ว่า คนที่ลงมายิงกันว่าบ้านไปบ้านไปว่านี่เนี่ย แล้วน้องเขาตอบไหมคะ ไม่ได้ตอบเลย
คือชาวบ้านก็บอกเหมือนกับที่พ่อกับแม่ของผู้ตายบอกนะฮะ
คืออย่างชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ใกล้กันบ้านห่างกันแค่ห้าร้อยเมตร
บอกเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังห้านัดนะครับ
คือนัดแรกเนี่ยก่อนนัดหนึ่งแล้วมีเสียงรัวอีกสี่นัด
พอได้ยินเสียงปืนก็ออกมาดูนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ย
ขับออกจากบ้านของผู้ตายไปอย่างรวดเร็ว
ก็อยู่ในบ้านตั้งแต่เลนโอกนะ ทางนี้นี่จะมุ่งหน้าไปไหน ก็ไปในตัวเมืองได้ ถึงไปไปเส้นถนนใหญ่ม่วงลูกดำ
คือเราลองไปสำรวจดูเส้นทางเนี่ย
ถ้าจากบ้านของผู้ตายไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับถ้าไปตามเส้นที่รถเก่งคันสีขาวขับออกไปเนี่ย

นี้มันจะมุ่งหน้าไปในเขตของบ้านทุ่งในสัง อยู่ที่ตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนนะฮะ
คือชาวบ้านในระแวกเนี่ยมีอยู่คนนึงบอก
เมื่อวานเนี้ยช่วงเวลาเกิดเหตุนั่นแหละค่ำ
เขาเห็นรถสีขาวเป็นรถเก๋งขับผ่านหน้าบ้านแบบขับไปอย่างเร็วเลยนะฮะ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
รถเก๋งอะนะคะ สี สีขาว ลักษณะขับเร็ว

กาพอว่าฮันเนี่ยพอพอว่านี่กะเขาตู้มาแล้ว ว่าก็ยิงกันแล้ว
ทีนี้ปมเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะฮะ

ผู้ใหญ่สมนึกบอกว่าเมื่อคืนนี้
เหตุการณ์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันจะคืออะไรนะ

ก็อาจจะเป็นไปตามที่ในชอบ
พ่อของนายจิรัตน์ผู้ตายเขาบอก
คือมันมาจากปัญหาความขัดแย้งเรื่องที่ดินกับเครือญาติหรือเปล่า
เพราะเรื่องที่ดินตรงนี้เนี่ย
ผู้ใหญ่สมนึกบอกเคยไปเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ยให้นะฮะ
เมื่อสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
ในชอบพ่อผู้ตายให้ผู้ใหญ่สมนึก

เรื่องการปักเขตที่ดินแล้วมันเหลื่อมกัน

ตอนนั้นก็เลยขอดูโฉนดที่ดินของนายชอบกับคู่เขยที่เป็นคู่กรณี
แล้วก็ให้ปัก ให้ตรงตามโฉนดของทั้งคู่
ก่อนที่จะแยกย้ายกันวันนั้นผู้ใหญ่สมนึกบอกยังถามเลยนะ
บอกไม่มีอะไรขุนเครื่องกันแล้วใช่ไหม

เป็นญาติกันนะมีอะไรก็ค่อยเคลียร์กันผู้ใหญ่ยังบอกเลย
สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่รับปากกันเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์บานปลาย
ตามที่พ่อผู้ตายเขาสันนิษฐานหรือเปล่านะครับ
แต่ตอนนี้ที่แน่ก็คือยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้าย
ใครเป็นมือยิงแล้วมันจะมาจากปมเหตุนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้

เล็กน้อยอ่า แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทำการ อ่า
ถึงไอ้นทสามที่วัดโฉนด อืมปรับที่ให้ แล้วก็ปรับที่

ผู้ใหญ่มาแล้วก็สบายใจทั้งสองฝ่าย
ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย บอกว่าพี่น้องนะเขาไม่รบกันหรอกพูดจากนั้นนะ อ๋อผู้ใหญ่ก็เคยเตือนเขา อืมใช่บอกว่า เรื่องมีเรื่องอะไร
คิดไม่สบายใจนะให้บอกมาเดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้
คดีนี้อยู่ในท้องที่ตำรวจสพโคกชะมายนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจกำลังไล่สอบปากคำพยานแวดล้อมต่างอยู่ทั้งญาติของผู้ตายแล้วก็ชาวบ้าน
คือเชื่อว่าเบื้องต้นเนี่ยคนก่อเหตุต้องเป็นอาจจะเป็นลักษณะมือปืนรับจ้าง
เพราะว่าลงมืออย่างใจเย็นคือมาถึงมาถามก่อนนี่บ้านใครแล้วยิงใส่นัดหนึ่งแล้วรวยอีกสี่นัด
แล้วไม่ปิดหน้าด้วยนะฮะแต่ทีนี้ทางพ่อกับแม่ผู้ตายที่เขาวิ่งออกมาดูเนี่ย
เป็นช่วงเขาหันหลังหันหลังแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถแล้วก็พากันขับหนีไป
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเครือญาติอะไรกันจริงที่มีปัญหาตามที่พ่อผู้ตายบอกเนี่ย
เขาก็น่าจะจำได้แต่นี่คือไม่รู้ว่าใครนะฮะ
ขณะเดียวกันตำรวจก็แน่นอนแล้วครับว่าให้น้ำหนักปมขัดแย้งไปที่เรื่องที่ดินของพ่อผู้ตายที่มีกับเครือญาตินะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะครับ
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับว่านายจิรวัตรผู้ตายเนี่ยมีความขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า
ส่วนศพของนายจิรวัตรวันนี้ญาติก็รับศพมาทำพิธีรดน้ำศพนะฮะ
แล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดทุ่งยาว
เจ้าหน้าที่ก็ชันสูตรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เรา